ต่ออีกหนึ่งเรื่องเป็นคลิปดราม่าของคนใช้รถไฟ
คุณผู้ชมก็มีเหตุที่มีคนเข้าไปถ่ายเอาไว้ได้
ก็คือมีผู้โดยสารเห็นมันที่นั่งมันว่างอยู่เนอะก็จะไปนั่ง
แต่ถูกคนที่เขาขายของไล่ให้ลุกไม่ให้นั่ง
บอกว่าเขาเช่าเอาไว้ขายของเอาขวดน้ำไปวางไว้ไม่ยอมให้นั่ง
คำถามก็ตามมาว่าแบบนี้มันถูกแล้วเหรอ
แบบนี้ทำได้หรือคำตอบคือทำได้นะคะ
เพราะว่าล่าสุดการรถไฟออกมาชี้แจงแล้วว่า

ว่ามันทำแบบนี้ได้ประชาชนนั่งไม่ได้

ชมคลิปเหตุการณ์กันก่อนแล้วมาดูคำชี้แจงของการรถไฟกันหน่อยครับ

พอคนไปนั่งไล่ลุกแล้วเอาของไปวาง

ปูนกระฉึกปูนกระฉึกดึกนั่งบนรถไฟไม่ว่าจะไปที่ไหนบนรถไฟมีแต่คนขายของ

ถ้าเกิดว่าใครเคยนั่งรถไฟโดยเฉพาะชั้นสามเนี่ยจะเห็นว่าคนขายของเนี่ยเยอะมาก
เยอะเหลือเกินนะฮะนี่แหละครับแล้วเขาก็บอกว่าให้ไปถามผู้ว่ารถไฟเองละกัน
ว่าเขาทำถูกหรือเปล่าคนก็งงมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ให้ของวางได้แต่คนนั่งไม่ได้เนี่ยก็งงกันไปตามกัน
โดยในภาพในคลิปเนี่ยมีผู้โดยสารมีชายหนึ่งเด็กหนึ่งกำลังนั่งอยู่
แล้วก็ลุกออกจากที่นั่งแล้วมีชายคนนี้เดินเข้ามาแทนแล้วบอกว่า
เขาเช่าที่นั่งตรงนี้ไว้ขายของ ถ้าข้องใจให้โทรไปถามผู้ว่าการรถไฟได้เลย ภาพในคลิปเนี่ยก็ยังเห็น
มีการเอาแพ็คขวดน้ำถังน้ำใหญ่ไปวางเอาไว้แล้วก็มีการไม้กระดานไปวางพาดเอาไว้จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เอ๊ะบอกว่าเอ๊ะทำไมล่ะก็รถไฟเพื่อประชาชนไม่ใช่เหรอ
ทำไมมันนั่งไม่ได้ล่ะมันก็คนก็งงอะนะฮะ
ส่วนใหญ่ต่างพากันตำหนิชายคนนี้ที่แอบอ้างว่าเขาไปเช่าที่นั่งเอาไว้สำหรับขายของแล้วก็
ว่าเป็นการเห็นแก่ตัว แล้วก็เชื่อว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเป็นสาเหตุทำให้การรถไฟขาดทุนมาจนถึงทุกวันนี้
อันนี้มันก็ไม่น่าผิดหรอกเพราะว่าเนี่ยดูเอาละกันนะฮะ
คือชาวเน็ตเขาก็ไม่รู้ไงว่าแบบว่าแบบนี้ทำได้เหรอถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่ามันทำได้
แต่คำถามคือเขาขึ้นบนรถไฟเขาก็อยากโดยสารไหมคะบางคนเขาก็ไม่ได้อยากซื้อของไหม
เอาจริงนะถ้าเกิดคนไทยยังพอจะเข้าใจแต่ถ้าเกิดเป็นต่างชาติมานี่ไม่เข้าใจหรอก
บางครั้งเนี่ยคนก็ตั้งคำถามว่านี่ตลาดนัดเคลื่อนที่หรือรถไฟ
ครบแล้วฮะบนรถไฟนะฮะทีนี้ก็ต้องถามไปทางกระทรวงคมนาคมโดยเฉพาะการรถไฟ
มีนายอานนท์เหลืองบริบูรณ์เป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงคมนาคมรักษาการตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย

บอกว่าขบวนรถคันนี้เป็นขบวนรถดีเซลรางที่เจ็ดสิบห้ากรุงเทพหนองคาย
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการ การรถไฟจึงทำสัญญาเช่าให้สิทธิ์ในการ
จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มบนรถให้กับคนขายเหล่านี้ คือทำถูกแล้วเหรอฮะ อืมเพราะฉะนั้นเป็นการเป็นการตอบคำถามชาวเน็ตนะที่เขาตั้งคำถามว่าแบบนี้ทำได้หรือ
รถไฟชี้แจงแล้วว่าทำได้เนี่ยนะคะ
โดยการรถไฟอนุญาตให้ผู้เช่าใช้พื้นที่ในรถโดยสารได้ไม่เกินสองช่องหน้าต่างด้านตรงข้ามกัน

รวมทั้งบนหิ้งแล้วก็ใต้มานั่งด้วย
ให้เช่าบริเวณนี้เท่านั้นซึ่งติดกับที่ทำการพนักงานรักษารถ
ผู้เช่าจะมีพนักงานบริการไปกับขบวนรถเพื่อจำหน่ายอาหาร
และเครื่องดื่มให้กับผู้โดยสารบนขบวนรถ
ปัจจุบันการรถไฟได้ทำสัญญาเช่าสิทธิ์ดังกล่าว
กับขบวนรถที่มีลักษณะดังกล่าวจำนวนสิบเจ็ดขบวน
และในพื้นที่ที่กำหนดจะต้องมีป้ายบอกสำรองที่นั่งชัดเจน

รวมถึงการจัดวางสิ่งของเครื่องใช้ก็ต้องเป็นระบบระเบียบ
และมีบัตรประจำตัวให้ตรวจสอบได้ด้วย
ขณะนี้การรถไฟได้ทำหนังสือถึงผู้เช่าสิทธิ์รายดังกล่าวแล้ว
เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงโดยรายละเอียดให้ทราบภายในเจ็ดวัน
นอกจากนี้การรถไฟได้มีหนังสือถึงผู้ประกอบการขบวนรถอีก สิบเจ็ด ขบวน
และขบวนรถอื่นที่มีผู้ประกอบการในลักษณะเดียวกัน
กวดขันควบคุมดูแลพนักงานลูกจ้าง
โดยต้องแสดงกริยามารยาทอันดีต่อผู้โดยสาร
และต้องไม่ทำการใดให้เป็นที่เดือดร้อนรำคาญแก่ผู้โดยสาร
โดยให้ถือปฏิบัติตามสัญญาโดยเคร่งครัดต่อไปค่ะ

เพราะว่ารถไฟชั้นสามบางท่านนั่งไกลและหิวเนอะขึ้นมาขายได้
แต่ว่าถ้ามันมีระเบียบแบบนี้คุณปล่อยเช่าจริงกั้นพื้นที่ไปเลย

เขียนว่าพื้นที่ขายของห้ามนั่งคือกั้นให้มันชัดเจนไปเลย
หนึ่งต้องกั้นให้เป็นสัตว์เป็นส่วนต้องบอกป้ายติดให้ชัดเจน
และที่สำคัญคนที่ได้สิทธิ์ต้องมีป้ายด้วยนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวใครสวมสิทธิ์ก็มาขายได้ถูกไหม
ต้องและต้องพูดจากับผู้โดยสารให้มันสุภาพเรียบร้อย
เพราะว่าคุณก็ต้องขายของกับเขาด้วยใช่ไหม
อันนี้เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวสงกรานแล้วคนไปใช้บริการ
ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ต้องเอามาฝากกันแบบ
แล้ว สิบเจ็ด ขบวนสายไหนบ้างต้องชี้แจงให้ชัดเจน
ถูกต้องฝากการรถไฟชี้แจงเพิ่มเติมแล้วกันนะฮะ